เพราะข่าวที่ผมจะเล่าเขาบอกว่าเจอกับสิ่งลี้ลับสิ่งประหลาด
แถวบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์เขาคาดว่าจะเป็นผีพรายใต้น้ำ
เคสที่ผมกับผู้ใหญ่นะครับประธานประดาน้ำภาคเจ็ดนะครับ
ที่ทำหล่น ในเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ในระหว่างที่กำลังจะขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ
ก็ได้เจอกับสิ่งนี้ครับ
แต่ด้วยสายตาผมณตอนนั้น ยังไงก็ไม่ใช่ปลาครับ เฮ้ย อะไรอะ มันดูแล้วไม่ชัด มันดูไม่ชัด อะไรอะ เป็นขาวๆ
แต่อย่างนี้ สิ่ง ที่นักประดา น้ำคนนี้ อธิบาย มันค่อนข้างจะชัดเจน อะ งม กล้องตกปลา ให้กับนักท่องเที่ยวนะ ครับสองคนค่ะ
ไปดูถึงภารกิจของพ่อหนุ่มคนนี้
เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำจังหวัดกาญจนบุรี
เขาไปเจอกับสิ่งประหลาดที่ระบุสัญชาติไม่ได้
ไม่รู้ว่ามาจากประเทศอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร
อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนั่นแหละ
ในช่วงระหว่างที่ตัวเขาแล้วก็ผู้ใหญ่ในทีมงานกำลังทำภารกิจเก็บกู้กล้องโกโปร
รู้จักกล้องโกโปรไหม ไอ้ที่มันติดไว้ตรงหัว อืม
หรือว่าติดไว้ตรงไหนว่ามันเป็นอันเล็กไม่ใหญ่มากนั่นแหละ
คือเรื่องของเรื่องไอ้โกโปของนักท่องเที่ยวมันหล่นลงไปในเขื่อนแห่งนี้
เขาก็เลยต้องลงไปเก็บกู้นะฮะในช่วงที่กำลังจะว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำนั่นแหละ
เพราะหนุ่มคนนี้ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏตัวให้เขาได้เห็นเพียงช่วงเสี้ยววินาที
คือสายตาของเขาเขาจะเห็นชัดกว่ากล้องที่เขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
เขาบอกว่า มันมี ลักษณะ สีขาว ซีด รูปร่าง แปลกๆ แล้วมันชัดเจนว่า สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ ปลา มุมห้องหกศูนย์ห้า ให้กับนักท่อง เที่ยวนะครับที่ จะมาลง ในเขื่อนศรีนครินทร์นะ ครับ ในระหว่างที่
แล้วพอ เขาเอา คลิปนี้ไปเผยแพร่ในติ๊กต็อก หลาย คนมา คอมเมนต์ กับสิ่งประหลาดที่เขาเห็น สู่ผิวน้ำนะครับก็ได้ เจอกับสิ่งนี้ครับ
คาดการณ์กันนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นผีพราย หรือพรายน้ำที่อยู่ในเขื่อนแห่งนี้อย่างแน่นอน
เอางี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะผีพลายหน้าตาเป็นยังไง
ริงใช่ไหม อ๋อเนี่ยมีหลายคนเข้ามาคอมเมน
หลายคนก็คอมเมนต์ไปต่างนานาแต่คนที่บอกเราได้ดีที่สุดน่าจะเป็นคนที่เห็นก็คือนักประดาน้ำ
เขายืนยันอย่าง หนึ่งว่า ไม่ใช่ ปลาแน่ในเขื่อนศรีนครินทร์ นะครับ

เดี๋ยวไปพิสูจน์กันทีหลังว่ามันคืออะไร